ดูเหตุการณ์นี้หน่อยผมว่าใครเจอกับตัวเนี่ย

คือตำรวจเนี่ยเขาไปคีย์เลขสิบสามหลัก

ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์

ยุ่งเลยนะ ฮะ เป็น ผู้บริสุทธิ์อยู่ดีดีมีประวัติเฉยเลยอะ นี่
คุณพี่ท่านนี้เขาเลยไปขอความช่วยเหลือกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด

คุณปัญญาบุญนรงค์นะฮะนี่เป็นผู้เสียหายนะครับ
บอกตำรวจสพบังปะอินที่พระนครศรีธุยาเนี่ย
กรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนผิด

เขาต้องเป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์ ค่ะ ถูกให้ออกจากงาน
โอ้โหถูกไล่ออกเหรอคะ นี่คุณเอกพบก็เลยพามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของ
ธรรมเนียบรัฐบาล ก็แน่นอนแล้วฮะจากนายกองตรีว่าที่ร้อยตรี
ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ คุณปัญญาเนี่ยได้รับมอบอำนาจให้แจ้งความดำเนินคดีกับนักศึกษาฝึกงาน
ที่ก่อเหตุขโมยทรัพย์สินของบริษัทที่เขาทำงานอยู่มูลค่าเนี่ยสองแสนนะ
แสนกว่านะฮะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นช่วงเปลี่ยนที่ทำงานก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
คุณปัญญาก็ทำงานย้ายงานนะจนมาปีนี้ฮะสองห้าหกหกคุณปัญญาไปสมัครงานอีกบริษัทหนึ่ง
เพื่อย้ายงานใหม่ ก็เป็นช่วงทดลองงานนะฮะช่วงโปรนะครับสี่เดือน
นี่กำลังจะครบสี่เดือนก็ต้องมีการเซ็นสัญญาใช่ไหม

ก็ปรากฏว่าบริษัทก็มีการตรวจสอบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม
แล้วแจ้งมาว่าคุณปัญญาครับคุณมีประวัติอาทยากรนะฮะ

คดีรักทรัพย์ เป็นข้อหารักทรัพย์นายจ้างเพราะฉะนั้นก็ให้ทำงานไม่ได้

ยุ่งเลยนะฮะคุณปัญญาก็งงว่าเอ๊ะมันยังไงกันนะฮะ
ปรากฏว่าเช็คไปเช็คมาเนี่ยตำรวจเนี่ยเอาหมายเลขบัตรประชาชนเขาเนี่ย
ไปคีย์ผิดไปกรอกผิดนะฮะเอาลองฟังดูนะฮะ
แล้วก็นอกเหนือจากคำขอโทษแล้วเนี่ยผมอยากให้ทางสภ.บางปะอิน
เพราะว่าขอโทษอย่างเดียวมันไม่พอนะครับ

เพราะว่าบริษัทเขาดูตามเอกสาร

แล้วมันเป็นมันเป็นคดีที่เขาไม่สามารถรับทำงานได้เลยนะครับ แล้วเนี่ยจะทำยังไง นี่ทำยังไงอะน้องมิ้นทีนี้ ค่ะ เรื่องใหญ่ค่ะ เพราะว่าคือมันกลายเป็นประ
ตัวเขาไปเลยแล้วอย่างนี้เขาจะไปสมัครงานที่ไหนนี่มันผลกระทบต่ออนาคตต่ออาชีพต่อครอบครัวเลยนะ

คือแววตาเขาสิ้นหวังนะเอาพูดตรง

ปรบรวจก็บอกว่าอ๋อผมขอโทษ

คุณเอกพบเลยบอกพี่พี่จะขอโทษอย่างเดียวเหรอ

คุณปัญญาบอกว่าตั้งใจมากนะฮะ
บริษัทสุดท้ายล่าสุดเนี่ยที่ไปสมัครงานเนี่ย
กะว่าจะไม่เปลี่ยนงานแล้วผมจะทำจนเกษียณเลย
นะเนื่องจากค่าตกลงค่าตอบแทนเนี่ยมันได้ค่อนข้างสูง
คือย้ายงานแต่ละทีเราก็หวังว่าจะได้ค่าตอบแทน
เงินเดือนที่มันสูงขึ้นจากประสบการณ์ความรู้ของเราใช่ไหม
คุณรัชพร นี่ฮะอนาคตก็ยังมีโอกาสเติบโตอีก ใช่ค่ะ
เป็นบริษัทใหญ่มั่นคง กลายเป็นว่าจะได้บรรจุเป็นพนักงาน
ผ่านโปรสี่เดือนต้องเขียนใบลาออกฮะ
ฮะ เมื่อสิบสองตุลาคม
เพราะว่ามีประวัติคดีรักทรัพย์นายจ้างไง
ดีกว่าเขาจะให้บอกว่าไม่ผ่านโปรไหมล่ะ
แต่ มันก็ไม่มีทางไหนดีทั้งนั้นแหละค่ะ เออ นี่ฮะ
แล้วเขาก็มีหลักฐานเป็นใบบันทึก
ข้อตกลงชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทน
เมื่อแปดเมษายนสองห้าหกสี่นะฮะ
เนื้อหาเนี่ยมันมีชื่อของคนที่เป็นคนลักทรัพย์นายจ้างไป

ที่บริษัทของคุณปัญญาบริษัทเก่า
เขาให้คุณปัญญาเนี่ยเป็นคนไปดำเนินคดีกับนักศึกษาฝึกงานคนนั้น
ค่ะนะฮะเอาของไปแล้วเอาไปขายทางอินเทอร์เน็ต
จะรับผิดชอบชดใช้ให้บริษัทจนกว่าจะครบคำนวณ

เจ้าหน้าที่ไปกรอกหมายเลขบัตรประชาชนผิด
ผมเคยแจ้งไปแล้วว่าถ้าคุณจะทำอย่างนี้
คุณต้องรอบครอบในการตรวจเอกสาร
ตรวจทุกอย่างให้มันถูกต้องก่อนที่คุณจะบันทึกลงไป

แล้วคนอื่นอีกล่ะนี่ผมเป็นหนึ่งในเคสนั้น
แล้วใครล่ะที่จะมารับกรรมต่อจากผมมีไหม

หรือว่ามีความรอบครอบมากกว่านี้
ทาง คุณธนกฤษบอกว่าก็เดี๋ยวจะประสานเรื่องนี้ไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่ต้องทำให้คุณปัญญาเขาก่อน
คืออะไรใช่ไหมรู้ไหมต้องลบประวัติอาชญากรให้เขาก่อน

แล้วต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะครับ
ที่สำคัญคือตำรวจต้องไปรับผิดชอบเยียวยาให้เขาด้วย
เกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้น

เราก็ไปหาต้นทางเลยนะฮะ
พันตำรวจเอกพัฒนันทรงสมทวินภูมิกับการสพบังปะอินที่พระนครศรีธุยา
ท่านก็ตรวจสอบให้แล้วท่านให้ข้อมูลว่าอย่างนี้ฮะ
คุณปัญญาที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความจริงเมื่อยี่สิบสองมีนาคมสองห้า
ตอนนั้นมาแจ้งความในฐานะรับมอบอำนาจจากบริษัทที่ทำงานเก่าในเวลานั้น
ให้เอาผิดกับนักศึกษาฝึกงานชื่อวีรพัฒน์ ข้อหารักทรัพย์นายจ้าง
โดยทรัพย์สินที่ลักทรัพย์ไปเนี่ยเป็นพวกคอมพิวเตอร์
แต่ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว แล้วก็ส่งฟ้องศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สารสั่งจำคุกหนึ่งปีปรับสองหมื่นบาทโทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี
ผู้ต้องหารับสารภาพคดีเนี่ยตัดสินไปเรียบร้อย
เสร็จตั้งแต่ปีหกสี่ที่มีการมาแจ้งความ ทีนี้พอไปตรวจสอบกับเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก
ของคุณปัญญาที่มาแจ้งความ กับวีรพัฒน์ที่เป็นผู้ต้องหา
เลขเนี่ยมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง วีรพัฒน์เนี่ยเลขสองตัวแรกเป็นหนึ่งหนึ่ง
ส่วนชื่อปัญญาที่เป็นคนมาแจ้งความ ขึ้นด้วย
ไปลั่นยังไงก่อน ทีเนี้ยมันเกิดการกรอกผิดนะฮะ อ๋อ ก็สำหรับความผิดพลาดที่

ล่าสุดนะฮะทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลโอโทอัชยนไกรทองนะฮะบอกว่าเรื่องนี้
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลไม่นิ่งนอนใจ
สั่งให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่ดูแลพื้นที่ยุธยาเนี่ยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
โดยให้เร่งดำเนินการให้เกิดความชัดเจนให้เร็วที่สุด
จะตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเจ้าหน้าที่ว่าบกพร่องแบบไหนอย่างไร
และจะเยียวยาให้กับผู้เสียหายอย่างแน่นอน

เห็นบอกเจ้าหน้าที่คนทำคดีนี้เขาออกมาบอกอยู่เหมือนกัน